คุณผู้ชมมีคลิปมาให้ดูกันอีกแล้ว
เป็นเรื่องเกี่ยวกับแท็กซี่และผู้โดยสาร

แท็กซี่ มาไม้ ไหนอีกอะ แท็กซี่ไม่ดีอีกแล้วแน่ๆเลย แท็กซี่หรือเปล่าเออ
คราวนี้กลับกันคุณผู้ชมน่าเห็นใจพี่แท็กซี่มาก

ไปดูกันว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรกันขึ้นค่ะ
เราบอกเองว่าในบัญชีมีตังค์แล้วยังไงให้ให้เอาตังค์พี่ก่อนแปดร้อย ใช่ไหม แล้วทำไมเน็ตเน็ตถึงใช้ไม่ได้ ยังไง ผมมันสมัครเป็นรายวันไว้อะ unlimited อะ แต่ถึงเวลามันก็หมดไปอะ แล้วขึ้นมาขึ้นรถมาไม่มีตังค์เนี่ยนะ แต่คือก็ถึงบอก ขึ้นรถมาบอกไม่มีตังค์แล้วบอกว่าจะให้จะโอนตังค์ทางมือถือ
แล้วจะเอาตังค์พี่ก่อนแปดร้อยแล้วพอแล้วแล้วพอเข้าไปโทรศัพท์บอกว่าเน็ตใช้ไม่ได้

ไปเซเว่นเดี๋ยวพี่ไปเติมเน็ตให้เราก็ไม่เอา
เนี่ยคือคนที่โพสต์คลิปนี้เป็นคนขับแท็กซี่
โพสต์เขียนแคปชั่นคลิปนี้นะเขียนแคปชั่นไว้บอกว่า
ธอมตัวแสบน้องขึ้นรถมาบอกลืมกระเป๋าตังค์
ลืมเอาตังค์มาจะโอนเงินให้ทางมือถือ

น้องขอยืมก่อนทั้งหมดแปดร้อยเลย

พอผมบอกให้โอนเงินมาเลยตอนนี้น้องบอกเน็ตไม่แรง
ผมจะพาแวะเซเว่นเติมเน็ตน้องก็ไม่เติม
แล้วจะมาขอเบอร์มือถือและหมายเลขบัตรประชาชน

ดูไปดูมาผมว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพ
หลังจากที่คลิปนี้พูดคุยกันดูแล้วก็ตกลงกันไม่ได้

พี่แท็กซี่ขับพาสาวธอมคนนี้ไปสอนอท่าน้ำนนท์ด้วยกันเลยก็แล้วกัน
ให้ตำรวจสอบสวนให้ตำรวจลงประวัติเอาไว้

เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สอนอท่าน้ำนนท์นะครับ

กับคนขับแท็กซี่คนนี้แล้วบอกว่า

อย่าให้ตำรวจปล่อยตัวไปเด็ดขาดเลย

หลายคนที่อู่โดนแบบนี้มาแล้ว
ไปแจ้งความที่สอนอบางกรวยแล้วด้วย

จังหวะที่พี่ประคองคนนี้กำลังคุยอยู่กับอู่อะ
ตำรวจก็ปล่อยตัวผู้โดยสารสาวธอมคนนี้ไปแล้ว

สุดท้ายแล้วพี่ประคองก็เลยทำได้แค่เอาคลิปนี้มาแชร์
แล้วก็เตือนเพื่อนแท็กซี่ด้วยกันบอกว่าให้ระวัง

ผมขอเอิญโอนเงินทางมือถือได้ไหม

คิดไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่